ถ้ายังมาฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
โดยจะเก็บตัวอย่างจากโพรงจมูก ตรวจหาผู้ติดโรคโควิดอย่างง่ายและรวดเร็ว
รู้ผลภายใน สิบถึงสามสิบ นาที และจะมีประสิทธิภาพมากที่สุด หลังได้รับเชื้อมาแล้ว ห้าถึงสิบสี่ วัน
เอาไปตรวจในห้องปฏิบัติการที่มีเฉพาะในโรงพยาบาลและศูนย์วิจัยต่างๆ
สำหรับการตรวจคัดกรองในกลุ่มผู้ไม่แสดงอาการ และสามารถแยกผู้ติดเชื้อออกมาได้เร็วยิ่งขึ้น

หลอดสารสกัดโปรตีนไวรัส

เมื่อทุกคนตรวจสอบอุปกรณ์ครบแล้ว
เรามาเริ่มวิธีการตรวจกันได้เลยค่ะ

จากนั้นแยงก้านสำลีลึกเข้าไปในโพรงจมูก
วนประมาณ ห้า รอบ หรืออย่างน้อย สิบห้า วินาที
ทำเหมือนกันทั้งสองข้าง
แล้วนำเอาก้านไปใส่ในหลอดที่มีสารสกัดโปรตีนไวรัส
แว่งด้ามสำลีในหลอดสารสกัดประมาณสิบครั้ง
แล้วยกก้านสำลีขึ้นเล็กน้อย
ดหลอดเพื่อบีบที่สำลีให้สารสกัดออกมาให้ได้มากที่สุด
จากนั้นให้นำฝาหลอดหยดน้ำยามาใส่ไว้กับหลอดในลักษณะแบบนี้
แล้วจึงค่อยนำไปหยดในอุปกรณ์ตรวจเชื้อในช่องกลมๆ ประมาณ สาม หยด
แล้วรอผลประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ
ให้ทุกคนสังเกตในช่องแสดงผลนะคะ
นั่นหมายถึงคุณอาจจะยังไม่ติดเชื้อ
นั่นหมายถึงคุณอาจจะติดเชื้อค่ะ
แต่ถ้าหากว่าผลออกมาไม่เป็นอย่างที่กล่าวมาข้างต้น
แปลว่าการทดสอบอาจจะผิดพลาด ให้ทดสอบใหม่อีกครั้งนะคะ
ในกรณีที่ผลเป็นลบ ก็ใช่ว่าเราจะไม่ได้ติดเชื้อ

ถ้าหากว่ายังมีอาการอยู่ก็ให้ตรวจใหม่อีกครั้งใน สามถึงห้า วันถัดไป
แต่ถ้าหากว่าผลเป็นบวก คุณจำเป็นต้องกักตัวทันที
และรีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่กรมควบคุมโรคหรือหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ทราบ
เพื่อทำการตรวจซ้ำและเข้าสู่ขั้นตอนการรักษาต่อไปค่ะ
ที่สำคัญที่สุด เมื่อตรวจเสร็จแล้ว
อย่าลืมนำอุปกรณ์ทั้งหมดใส่ถุง แล้วปิดให้มิดชิดก่อนที่จะนำไปทิ้งลงถังขยะนะคะ
เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคด้วยค่ะ
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่อย่าลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ
นั่นก็คือกาดห้ามตกเด็ดขาดแล้วก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยเป็นประจำ

เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ